วันนี้ช่วงนี้เรารวบรวมสถานที่ขอพรสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่แรกนะจ๊ะวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดค่ะ
อยู่ตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
ตลอดทั้งวันนี้นะคะมีประชาชนมาที่วัดกันเนืองแน่นมาก
มีทั้งมาขอโชคขอลาบมีทั้งมาขอพรมีทั้งนำสิ่งของมาแก้บน
อย่างเช่นนายธนัทวงเท้าชาวลบบุรีเขานำประทัดจำนวนหนึ่งแสนนัดไปจุดแก้บน
หลังจากที่ได้รับโชคได้รับลาบกลับไปนับแสนบาท

อีกที่หนึ่งนะครับอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ที่บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
ใกล้กับศูนย์ศิลปชีพบางไซหมู่สี่ตำบลโพแตง
อำเภอบางไสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เฮงเชิญยิ้มลูกชายของโป๊งเหน่ง
ยิ้มเป็นดาราตลกชื่อดังเขามาแก้บนประทัดสามพันนัด
เขาบอกว่าถูกโชครับทรัพย์ไปสักประมาณสามหมื่น
โอ้เอาก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วเขาก็เช่าเหรียญกุมารเจ้าสัวเหง
รุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์หกสามไปบูชาอีกด้วย

เรียกเขาน้องก็ได้น้องเขาน่ารักดี
น่ารักดีเพื่อนดิฉันเองเลยบอกไม่ต้องเรียกน้อง
ขณะที่นายสุชาติสิทธิ์ทองหลางเป็นชาวอุดรธานี
เขาไปแก้บนน้องกุมารเจ้าสัวเหงด้วย
หลังจากถูกโชครับทรัพย์ไปคนนี้โอ้โห
เขาบอกว่าได้เยอะอยู่ตั้งสี่หมื่นเลยนะ
แล้วก็ขายที่ดินเก้าไร่ได้อีกด้วย
เอาบอกแบบนี้แต่ละที่แต่ละทางก็มีความเชื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ
ก็ว่ากันไปแต่ยังไงดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ
ไปปิดท้ายกันค่ะที่บ้านเลขที่สองหนึ่งสามหมู่สิบสาม
ตำบลดงคอนอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเรื่องฮือฮามาก
ชาวบ้านหือหามากเนื่องจากว่ามีลูกกรอกแมวให้โชคให้ลาบ
เจ้าของถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมาไป
นางสาวจิราวัลจันช้อยอายุยี่สิบห้าปีนะคะเธอบอกว่า
เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยแมวพันทางชื่อว่าไอ้ด่างตกลูก
ตกลูกออกมาสามตัวแต่เป็นการแท้งลูกค่ะ
ก็เลยไปค้นหาข้อมูลแล้วก็พบว่าเออ
ซากลูกแมวเนี่ยนะคะจะมาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของ
ก็เลยนำซากลูกแมวไปตากแห้ง
แล้วก็เอาแผ่นทองคำเปลวมาแปะ
ในช่วงก่อนที่จะถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ตัวเขาถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหลายใบเลย

เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้ถูกรางวัลมานานหลายปีแล้วนะ
ส่วนสามตัวนี้คือตัวที่ไม่ตายนะคุณผู้ชมนะ
เนี่ยค่ะส่วนตัวเขาบอกว่าสำหรับซากลูกแมวก็จะเก็บเอาไว้บูชาเอง
ล่าสุดมีคนมาขอซื้อให้ราคาเป็นหมื่นเลย
เธอบอกว่าไม่ไม่ไม่ไม่ดีกว่าไม่ขายดีกว่า
เพราะว่าเธออยากเก็บเอาไว้เองเธอเชื่อว่าไอ้ด่างเนี่ยคงตั้งใจจะมาให้โชคให้ลาบกับครอบครัวของเธอนะคะ

ใช่นี่คือไอ้ด่างไอ้ด่างมันก็คลอดลูกออกมามีสามตัวที่รอดอีกหนึ่งตัวไม่รอด
ก็ว่ากันไปอย่างที่ผมบอกแล้วก็ย้ำจริงนะครับเรื่องของความเชื่อเราดูแล้ว
ดูได้นะไม่ได้ว่าอะไรแต่ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย